ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะมันมีข่าวอีกข่าวหนึ่งมา
อาจจะเป็นข่าวที่น่าตกออกตกใจเหมือนกัน
ว่าท่อส่งน้ำมันใต้ทะเลของบริษัทเดิมที่เคยทำน้ำมันรั่วเนี่ย
มีความเสี่ยงรั่วเป็นจุดที่สองอีกแล้วนะคุณนะ
ได้ยื่นหนังสือถึงสพมาพตะพุธจังหวัดระยองครับ
เพื่อขอปฏิบัติงานในการพันท่อเพื่อป้องกันการรั่วไหลของน้ำมัน
หลังจากที่เขามีการตรวจพบความเสียหายของท่อส่งใต้ทะเลอีกหนึ่งจุด

หนังสือดังกล่าวฉบับนี้ ลงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์เอาไว้
ใช่ค่ะทีนี้ดูเรื่องความเสียหายของท่อส่งน้ำมันจุดที่สองหน่อยค่ะ
ซึ่งจุดนี้มันตั้งอยู่ด้านบนจุดที่หนึ่งนะ
แล้วก็มีน้ำมันรั่วไหลออกมาเป็นครั้งคราว

ค่ะถ้ามีน้ำมันค้างอยู่ในท่ออ่อนก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการรั่วไหลออกมา
แล้วพอมันเกิดคลื่นลมรุนแรงหรือว่าระหว่างที่ถอดท่อที่มันเสียหายออก
มันก็จะเกิดขึ้นทีนี้เพื่อป้องกันความเสียหายค่ะคุณผู้ชม
ป้องกันน้ำมันรั่วลงสู่ทะเลเนี่ยเขาก็ต้องไปหาอะไรมาพัน
ห่อหุ้มรอยรั่วที่จุดที่สองโดยเร็วนะคะ
ล่าสุดนะฮะเก้าโมงเช้าเนี่ยนะครับ

กล่าวถึงกรณีนี้นะครับ
บอกว่ากรณีนี้อาจจะเป็นการรั่วบริเวณเดิมก็ได้
แต่ยังไม่อยากให้ตื่นตระหนกนะฮะ
ที่ได้รับรายงานมาเพราะว่าเป็นน้ำมันที่ค้างท่อ
และไหลออกมาเป็นครั้งคราวไม่มากนักนะครับ ค่ะ
ตอนนี้เขาก็พยายามจะลงไปปิดมัน
ก็ไปเจออีกว่าอาจจะมีบางจุดอีกรั่วอีกนะครับ
เพิ่มเติมขึ้นมาแต่เป็นลักษณะของการซึมนะครับ

เพียงแต่ว่าน้ำมันที่มันยังค้างท่ออยู่เนี่ย
พอไปขยับก็มันก็จะมันก็จะออกมา
อาจจะเป็นจุดเดียวกันเนี่ยนะครับแต่ว่ามันพอมันแตกแล้ว
มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้ขึ้นมาคงไม่ใช่จุดอื่นอีกครับ

อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบคราวก่อนอีกนะฮะ

ติดตั้งเต็นต์ดักจับน้ำมันด้านบนจุดรั่วแล้วนะ
เรืออย่างน้อยสิบลำเพื่อฉีดสารขจัดคราบน้ำมัน
ติดตั้งทุ่นกักน้ำมันแล้วก็อุปกรณ์กวาดน้ำมันเอาไว้ก่อนนะฮะ
พร้อมส่งนักดำน้ำสังเกตการจุดที่มีรอยรั่ว
แล้วก็ส่งโดรนใต้น้ำสำรวจแล้วนะ
โดยให้โดรนอากาศยานสำรวจด้านบนด้วย
นี่คือแนวทางในการป้องกันทั้งหมดนะฮะ
ขอให้อย่าให้เกิดเลยนะคุณนะจุดที่สองนี้นะฮะ